พ่อเลี้ยงดุตีไม่ยั้งมือหนูน้อยดับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ภาคใต้ค่ะ
แล้วก็น้องอายุแค่๑ขวบกับอีกเก้าเดือนเท่านั้นเอง
ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าสาเหตุที่เสียชีวิต

โดยตำรวจภูทรเชิงทะเลที่อำเภอทะหลางจังหวัดภูเก็ต
ก็มีการนำทีมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ผู้ต้องหาเป็นพ่อเลี้ยงวัยยี่สิบแปดปี
พาไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุคือ
ในห้องเช่าซอยเชิงทะเล สิบสอง ถนนศรีสุนทร
เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานก็นำตัวไป
เพราะว่าพ่อเลี้ยงรายนี้นะคะ

น้องชื่อน้องกัปตันอายุแค่หนึ่งขวบเก้าเดือน

เหตุการณ์ของพ่อทำร้ายคือวันอาทิตย์ค่ะ

แล้วก็น้องกัปตันเพิ่งเสียชีวิตเมื่อวานนี้
วันพระรหัสบดีที่โรงพยาบาลทะหลาง

ก็ไปเจอหลักฐาน
เป็นไม้กวาดที่ใช้ในการก่อเหตุ
แล้วเจ้าหน้าที่ก็นำมีการนำชี้จุดที่เกิดเหตุ
ให้เป็นหลักฐานประกอบสำนวนการสอบสวน ครับ
แล้วพ่อเลี้ยงรายนี้นายอภิลักษณ์ก็ให้การ
บอกว่าทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านอาหาร
อยู่กินกับแม่ของน้องกัปตันคือนางสาวอังคณาเกือบสองปีแล้ว

รวมถึงมีลูกด้วยกันกับนางสาวอังคณาด้วยอายุเก้าเดือน
แล้วตอนนี้นางสาวอังคณาก็กำลังอุ้มท้องลูกคนที่สองให้อยู่
ทีนี้ที่ผ่านมาก็รักแล้วก็เลี้ยงดูน้องกัปตันเหมือนลูก

ทีนี้พอคลอดก็เลยพาภรรยาคือนางสาวอังคณาเนี่ยนะคะ
ไปอยู่บ้านแม่ที่นครศรีธรรมราช
หลังจากนั้นก็มาเช่าห้องพักห้องนี้ค่ะจุดที่เกิดเหตุอยู่ที่ภูเก็ต
แล้วก็ให้แม่ช่วยแม่ของเขาช่วยดูน้องกัปตันแทน

ทีนี้เพิ่งไปรับน้องกัปตันมาอยู่ด้วย สาม เดือน
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันอาทิตย์
เพราะว่าน้องกัปตันเนี่ยเหมือนกับแบบเขาเขาถ่ายออกมา แล้วถ่ายมาเรียราดเต็มพื้น

ใช่ก็มีการเก็บล้างไปแล้วรอบนึงแล้วมีรอบที่สองอีก
พอมีรอบที่สองอีกเด็กก็ไปนั่งเล่นอุจจาระ
ทีนี้พ่อเลี้ยงก็เลยโมโหหยิบไม้กวาดมาตีน้องกัปตันหลายครั้งเลย
เขียวช้ำไปทั้งตัว แล้วก็ทุบตีไปตามขาตามลำตัวเนี่ยนะคะ
แล้วพ่อบอกว่าพ่อเลี้ยงบอกว่าไม่ได้ทำร้ายบริเวณศีรษะ
ทีนี้หลังจากที่น้องกัปตันถูกตีเนี่ยยังอาการปกติอยู่นะ
ครับคือตีเนี่ยเมื่อสักประมาณวันที่ ห้า สิงหาคม วันอาทิตย์
ใช่ครับแต่ทีนี้น้องมาเสียชีวิตวันที่แปดสิงหาคม
ใช่แล้วทีนี้ค่ะเขาก็เลยบอกว่าเออตอนที่มาเห็นเนี่ย
รู้ว่าน้องเกิดอาการช็อก
ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วน้องก็ไปเสียชีวิต

คือพอวันที่ แปด สิงหาคมหลังจากที่ตีไป สาม วันแล้วเนี่ยนะ
เขาก็กลับบ้านมาอยู่ที่บ้าน

เวลาประมาณสักตีสามได้ยินเสียงของน้องกัปตันสะอึก

เพื่อไปรับภรรยาที่ทำงานให้มาดูน้องกัปตันกันก่อน
ที่จะรีบพาไปส่งโรงพยาบาลทะหลาง
แต่พอไปถึงมือแพทย์หมอบอกว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ค่ะซึ่งพ่อเลี้ยงก็ไม่ยอมรับนะคะ
ว่ามีการจับศีรษะน้องกัปตันโขกกับพื้น
ตามที่ตำรวจตั้งข้อสงสัย
แล้วก็ยังย้ำอยู่ว่ารักน้องกัปตันเหมือนลูกคนนึง
แต่ทีนี้ค่ะตำรวจก็เปิดเผยว่าจากการชนะสูตรศพ
คุณหมอก็ระบุแบบนี้ว่ามีร่องรอยการถูกทำร้าย
เขียวช้ำที่หน้าขาด้านขวาหนึ่งแผล
บริเวณท้องหนึ่งแผลหายปลาร้าขวาหนึ่งแผล
หลังจากที่หลังถูกตีจนเขียวช้ำทั้งหลัง
ปากแตกหัวแม่มือซ้ายหักแล้วก็ท้ายทอยบวมปูด
นี่ค่ะแล้วก็น้องเสียชีวิตจากอาการเลือดข้างในสมอง
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็ได้แจ้งข้อหากับพ่อเลี้ยงรายนี้นะคะ
แล้วก็หลังจากนี้คือแจ้งข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะดำเนินการทางกฎหมายต่อไป
คือผลทางการแพทย์ก็ระบุออกมานะครับ
ว่าเด็กน่าจะถูกทำร้ายอย่างต่อเนื่องด้วย
ต่อถึงพฤติกรรมของพ่อเลี้ยงรายนี้นะครับ